คือเขาขายงานกันเป็นแพ็คคู่กันไปคุณผู้ชมนะ
ไม่ได้ฟิลคู่จิ้นนะขายแบบเป็นแพ็คคู่
ในฐานะที่เป็นศิลปินในค่ายของนายห้างเนี่ย
เป็นค่ายน้องใหม่เป็นน้องใหม่ของทางค่ายนะฮะ

อีกอย่างสาวนุษย์ก็สามารถร่วมงานได้กับทุกคน

เดี๋ยวไปฟังเสียงน้องนุษย์คนสวยกันหน่อยจ้า

กับพี่โชคอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็เห็นค่ะก็เลยแบบ
ได้แชร์อยู่ว่าแบบโชครถแห่อันนี้นุษย์รถผ่อนอยู่รถผ่อนอยู่
ก็หลายคนอาจจะแบบว่าไม่อยากดู
เปลี่ยนคู่ได้ไหมนู่นเนี่ยคือเอาจริงในส่วนที่นุษย์แชร์

เพราะว่ามันคืองานในส่วนที่ในห้างมอบหมายงานให้

คือเราเป็นศิลปินในค่ายอะค่ะ
ในห้างให้ให้ไปงานไหนเราก็ต้องไปถูกไหมคะ
ตอนนี้นุษย์เป็นศิลปินมีสังกัด
ก็คือไม่อยากให้แบบเอาไปโยงแบบทางอื่นอะไรอย่างนี้
ก็ขอทำหน้าที่ที่แบบในห้างให้เราได้รับมอบหมาย
หรือว่าต้องไปทำงานไหนงานไหนเราเราก็เลือกเลือกงานแบบไปเลยไม่ได้ถูกไหมคะ
ก็ต้องเป็นผู้ใหญ่คงมองแล้วว่ามันสมควร
หรือว่านุษย์ต้องทำอะไรอย่างนี้ค่ะก็ต้อง
ต้องทำ ใดก็สนับสนุนผลงานศิลปินดีกว่านะ
เรื่องดราม่าข้ามไปน้องเขาร้องเพลงเพราะทั้งคู่